คุณผู้ชมครับมาติดตามเรื่องราวของหลวงพระคูณกันก่อนนะครับ
หลังจากที่หลวงพ่อคูณนั้นท่านอุทิศร่างของท่านให้เป็นครูใหญ่
ให้นักศึกษาแพทย์ไปศึกษา
ตอนนี้เชื่อไหมว่ามีคนบริจาคร่างเพิ่มมากขึ้น สามถึงสี่ เท่าตัว

เป็นการเปิดเผยมาจากของอาจารย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ

คุณแอดคาราบาลก็มีการเดินทางไปร่วมฟังสวดพระพุทธมนต์นะครับ
อาคารอเนกประสงค์มหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยนะครับ
ช่วงสายของเมื่อวานครับนายยืนยงโอภากุลหรือว่าคุณแอดคาราบาล
ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงนักร้องชื่อดังนะครับ
ก็เดินทางไปที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์การจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ไปร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์ถวายพระทหารเพลแก่พระสงฆ์
ในงานพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ

คือดังมากอะหลายคนร้องได้อะแน่นอนนะครับเป็นเนื้อหาที่สื่อ
แล้วก็ให้ตระหนักถึงหลักธรรมที่แท้จริง
ว่าคงไม่มีเพลงไหนที่สื่อออกมาได้ดีเท่ากับเพลงนี้อีกแล้ว
และด้วยมีความเคารพหลวงพ่อคูณเป็นอย่างมาก
ตั้งใจไปกราบลาหลวงพระคูณเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ก็ตั้งใจจะมา พบท่านเป็นครั้งสุดท้าย ครับ
คือท่านเป็นเป็นพระอริยสงฆ์ที่ผมเคารพสัทธา
ในความ มีเมตตากรุณาต่อสังคมไทย
ต่อชาวพุทธแล้วก็หลักธรรมของท่านก็ง่าย
แล้วก็การปฏิบัติตัวของท่านเนี่ยไม่มีเจ้ายศเจ้าอย่าง
นะครับ สังเกตว่าท่านมีชื่อเสียงระดับที่
องค์พระมหาราชายังต้องเสด็จมาเยี่ยมท่าน
แต่ท่านก็ยังเป็นบุคคลธรรมดา ตราบจนวินาทีสุดท้าย
เท่าที่ผมรู้จักท่านเป็นสิบปีนะครับ
มีประโยคนึงของเพลงถ้าคุณผู้ชมจำได้นะ

แล้วก็บอกว่าชั่วดีอยู่ในกระโหลกเขกโป๊กจำไว้ให้ดี
อันนี้เป็นเพลงที่น้าแอดได้ร้องเอาไว้นะครับ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่สรุปยอดจำนวนคนที่ไปร่วมวางดอกไม้จันทร์
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม มกราคมนะฮะจนถึงเมื่อวานนะฮะก็วันที่ ยี่สิบสี่
นะครับก็มีจำนวนคนที่ไปเข้าร่วมที่ศูนย์ประชุมกว่า เจ็ดหมื่น คนนะครับ
ที่ไปวางดอกไม้จันทร์ที่เมนลอยชั่วคราวรูปนกหัสดีลิงเทินบุษบก
ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานก็อีกกว่าสี่หมื่นคนนะครับ
ส่วนในประเด็นเรื่องของภาพสรีระสังขารของหลวงพระคูณที่ใช้ในการเรียนการสอน
โดยรองศาสตราจารย์พิพัฒน์พงศ์แคนลา
รองคณะบดีฝ่ายกายภาพและสภาพแวดล้อมคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ก็เผยว่าสรีระสังขารของหลวงพระคูณหลังจากนำขึ้นจากอ่างดอง
ให้เห็นร่างกายที่เป็นโทนสีชมพู
เนื่องจากว่าช่วงที่มีการผ่าสรีระสังขารหลวงพระคูณนั้น
เริ่มเปิดเป็นชั้นอย่างประนีตทำให้เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ปรากฏ
เช่นกระดูกเส้นเอ็นทุกอย่างเป็นโทนสีชมพูไม่ได้ขาว
ไม่ได้ค้ำดำเหมือนร่างอื่นนะฮะ
นับเป็นอาจารย์ใหญ่ที่เป็นร่างแรกที่ที่พบแบบนี้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะฮะ
ส่วนกล้ามเนื้อที่ดูสวยงามนั้นที่ไม่เหมือนร่างของคนอายุมากด้วย
ก็เหมือนกับท่านเนี่ยต้องการให้เห็นว่าท่านเนี่ยต้องการเป็นอาจารย์ใหญ่อย่างแท้จริงนะครับ อืม
ค่อนข้างจะ ตื่นเต้นมหัศจรรย์พอสมควรอันนั้นเราก็อธิบายอะไรไม่ได้
เราก็เห็นแต่ว่ารู้ว่ามันต่าง ก็คือเล็บของท่านจะออกสีชมพูนะครับในช่วงแรกที่เราเห็น นะ
ก่อนที่จะ ลงไปในอ่างดองก็เห็นเล็บสีทำเป็นสีชมพูชัดเลย นะครับ
ติ่งหูของท่านก็เหมือนกันก็จะออกสีชมพูเรื่อยๆตอนที่ดองร่างท่านครั้งแรกที่ลงอ่างดอง นะครับ นะครับ
พอมาผ่าร่างของท่านมาศึกษานี่ก็ ลักษณะ ส่วนโครงสร้างภายในและร่างกายของท่านเนี่ยท่านอายุมากแล้วก็จริงนะถ้า
สิบกว่าปีเนี่ยแต่แต่สภาพร่างกายกล้ามเนื้อเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยก็ยังเหมือนกับคนในวัยหนุ่มๆอยู่เลยนะครับกล้ามเนื้อยังเป็นมัดแข็งแรง
ตอนนี้จำนวนผู้ที่ติดต่อเข้ามาบริจาคร่างเป็นครูใหญ่หรืออาจารย์ใหญ่ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ย
มีจำนวน ยี่สิบถึงสามสิบ คนต่อวัน
ส่วนปี สองพันห้ามร้อยห้าสิบแปด ที่หลวงพ่อคูณท่านมรณภาพ
มีจำนวนคนบริจาคร่างสูงสุด สามร้อย คนต่อวัน ซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้น สามถึงสี่ เท่าตัว
ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลนะที่บริจาคร่างของตัวเองเมื่อท่านก็ไม่อยู่แล้ว